เบรกนี้ค่ะมาดูหนุ่มหล่อเสียงดีกันบ้างนะคะ

คือเขาเนี่ยนะโดดมารับโปรเจกต์ดี
อย่างโครงการคนหล่อของทำดีเป็นปีแรกนะคะ
ก็เลยโดนเพื่อนในกัวเนี่ยคุณบอยปกรณ์
แซวเยอะแซวแยะเหลือเกิน เออนะคะแหมคุณผู้ชมค่ะ น้องใหม่
แล้วก็ที่สำคัญนะเป็นข่าวดีมาบอกกันด้วยว่า
เดือนมีนาคมนี้จะคลอดอัลบั้มใหม่แล้วนะคะ
เลยยังไม่มีข่าวดีเรื่องงานวิวากับหวานใจนะคะ

หน้าเด็กจังนะคะเจ้าตัวจะว่าอย่างไร

ไม่หรอกก็ตามวัยครับเป็นไปตามธรรมชาติ

มันอาจจะมีคอนเสิร์ตเล็กนิดนึง
อัลบั้มใหม่ก็คือเป็นแบบใหม่เลยนะ

ย้อนกลับไปเหมือน original ที่เราแบบเฟี้ยวไหมคะ?

แต่ว่าเรื่องแต่งยังไม่คิดนะคะเรื่องแต่ง

เดี๋ยวรีบบอกเลยถ้ามีอะไรแบบเนี่ย
บอกประกาศใหญ่เลยครับ
ถ้าของผมก็คือมันมีเรื่องอัลบั้มเสร็จปุ๊บ
แล้วมันก็ต้องวางแผนไปถึงคอนเสิร์ตปลายปี
ส่วนของน้องเองผมว่าเขาตอนนี้กำลัง
เหมือนมี passion ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะอะไรเงี้ยก็ให้เขาทำอยู่ เปอร์อย่างที่เห็น
คือมันทำหลายอย่างจริงอะ ก็ทำงานก่อนนะคะ
ไม่ใช่โปรโมทอย่างเดียวก็ต้องมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตมีโชว์ตามต่างจังหวัดนี้ไปด้วยนะจ๊ะรอก่อนนะคะ สาย